นี้กันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็มีคนขอความเป็นธรรมมา
ผู้ชายคนนี้เขาไปเที่ยวแล้วไปเจอกับกาดโดนกาดรุม
ทีนี้ตอนขากลับเข้าไปตั้งใจที่จะไปไหว้ขอโทษนะเพื่อให้เรื่องมันจบ
แต่จังหวะที่เขายกมือไหว้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นภาพมันอาจจะไม่ชัดนะคุณผู้ชมมันมืดนิดนึง
นี่ เปรี้ยงเดียวหงายเลยค่ะ
เสียชีวิตค่ะเลือดข้างในสมองค่ะ

กาดต่อยหมัดเดียวน่ะจอดเลย

เอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็เขียนข้อความนะบอกว่าขอความเป็นธรรม
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนาแล้วล่ะ
ตอนตีสองตอนนั้นน่ะหลานก็คือผู้ชายคนนี้ไปนั่งกินที่ร้านอาป่า
ที่หนองกี่บุรีรำโดนกาดที่ร้านรุมทำร้ายตั้งแต่อยู่ในร้านแล้วนะ
เพราะอะไรอะถึงโดนรุมเพราะว่ามีกาดคนหนึ่งในร้านเนี่ย
เขาเคยมีปากเสียงกับผู้ชายคนนี้ คือมีปากเสียงกันนานแล้วอะ
ทีนี้ตอนจะกลับค่ะผู้ชายคนนี้ก็เลยเดินไปไปยกมือไหว้

แต่โดนเปรี้ยงต่อยมาหน้าหงายล้มทั้งยืนอะ
แล้วทีนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลหมอบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเลือดคลั่งในสมองนอนโรงพยาบาลอยู่สามวันเสียชีวิต
แล้วที่น่าสงสารเพราะอะไรรู้ไหมผู้ชายคนนี้เขามีลูกสองคนนะ
เพราะอะไรลูกยังอยู่ในวัยเรียนอยู่เลย

ลูกต้องอยู่กับยายอยู่กับย่าที่อายุเยอะแล้วค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งพ่อเหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย
หารายได้ทั้งหมดรับจ้างขายของรับจ้างไถนา
เพื่อที่จะเอาตังค์มาเลี้ยงครอบครัวแล้ววันนี้
พ่อมาโดนกาดเนี่ยต่อยเปรี้ยงเดียวเลือดคั่งเสียชีวิต
เด็กก็กลายเป็นไม่มีพ่อไม่มีแม่
จะอยู่ยังไงน่าสงสารมาก
ทีนี้พอมันเป็นประเด็นแบบนี้ในโซเชียลเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปที่สพนกี่

แต่ตำรวจน่ะยังไม่ได้ให้รายละเอียดใด

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องตามต่อละค่ะ

หลักฐานที่เห็นแบบนี้ชัดมากเลยนะ